หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ จัดว่าเป็นหนังสือพิมพ์ที่มีชีวิตครับ
และเป็นประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมการพิมพ์ในเมืองไทยนะครับ
โดยถูกพิมพ์มาจากโรงพิมพ์ที่อยู่ด้านหลังของผมแห่งนี้นั่นเองครับ
ถือว่าเป็นโรงพิมพ์หนังสือพิมพ์ที่มีกำลังการผลิตสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
กระดาษทั้งหมดที่ใช้พิมพ์ สาม ล้านฉบับ
มีความยาวเกินกว่าครึ่งหนึ่งของเส้นรอบวงตามแนวนอนของโลก
โดย หนึ่ง วินาทีสามารถพิมพ์ได้สูงสุด หนึ่งร้อย ฉบับ
ไทยรัฐได้จัดพิมพ์ทั้งหมด สาม ล้านฉบับ
โดยพวกเราชาวไทยรัฐ สาม สื่อในเครือประกอบไปด้วย

และน้อมถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ